มีข่าวดีสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน
หรือว่าคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก
ต่อไปนี้จะสามารถกินข้าวได้ตามปกติ
ไม่ต้องห่วงนะครับว่าน้ำตาลจะขึ้น
เพราะมีผลวิจัยว่ามีข้าวพันธุ์ใหม่

ให้น้ำตาลต่ำเหมือนกับข้าวกล้อง
แต่กลับให้รสชาติที่หอมนุ่มกว่า
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
นาข้าวบนพื้นที่ สิบห้า ไร่ที่ตำบลข้าวงาม
อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่เห็นนี้ไม่ใช่นาข้าวธรรมดาทั่วไปนะคะ
เพราะเป็นแปลงทดลองที่กระทรวงเกษตรและสหกร
ใช้สำหรับเพาะปลูกข้าวพันกขสี่สาม
ข้าวพันกขสี่สามเกิดขึ้นจากการวิจัยของกรมการข้าว
ใช้ข้าวหอมมะลิพันธุ์ผสมเพื่อให้เป็นข้าวไม่ไวแสง
ทำให้ข้าวชนิดนี้สามารถปลูกได้ทั่วไป
และจากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่า
ข้าวกขสี่สามเป็นข้าวขาวชนิดแรก
ที่มีความหอมนุ่มแต่กลับให้น้ำตาลต่ำ
ข้าวที่อยู่ในมือนี้นะคะก็คือข้าวพันกขสี่สิบสามค่ะ
แม้ว่าลักษณะรวงนะคะจะไม่ได้แตกต่างจากพันธุ์ข้าวทั่วๆไป
แต่ถ้าเทียบกับดัชนีน้ำตาลแล้วนะคะ ถือว่าข้าวชนิดนี้นั้นแตกต่างมากค่ะ
ถ้าเทียบกับข้าวขาวทั่วๆไปนะคะ จะมีดัชนีน้ำตาลอยู่ที่
ทำให้ข้าวชนิดนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน
หรือคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนั่นเองค่ะ
ข้าวกขสี่สามจะเป็นข้าวทางเลือกใหม่
ตอบโจทย์ตลาดสุขภาพได้ดี
ภาครัฐจะช่วยทำการตลาด
เริ่มจากควบคุมคุณภาพให้ได้มาตรฐาน
ตั้งแต่ปลูกไปจนถึงเก็บเกี่ยว
และรวบรวมผลผลิตเพื่อนำไปจำหน่าย
โดยผลผลิตชุดแรกที่เห็นนี้นะคะ
จะนำไปจำหน่ายที่ตลาดออตกประมาณเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ข้าวนี้จะเหมาะกับถ้าเป็นคนป่วยนะ
ก็น่าจะเป็นคนที่มีที่เป็นเบาหวาน

กินข้าวนี้ไม่ต้องกลัวว่าเป็นแป้งใช่ไหมคะ
หรือเด็กวัยรุ่นทั้งหลายที่กลัวอ้วน
ถ้าทานข้าวชนิดนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนนะคะ
เพราะว่ามันการแปลงออกมาจากแป้งเป็นน้ำตาล
มันแปลงได้ช้ามาก แล้วมี มีระดับต่ำ
เรียกว่าเรียกว่าจากปานกลางไปสู่ต่ำ
ซึ่งก็จะทานได้ง่ายต่างกับทานข้าวกล้องโดยทั่วไปค่ะ
เนื่องจากต้นค่อนข้างบางทำให้ล้มง่าย
ให้ผลผลิตน้อยประมาณห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่
เทียบกับข้าวปกติจะให้ผลผลิตประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่
แต่ชาวนาก็มองว่าข้าวชนิดนี้น่าสนใจ
และอาจจะทดลองปลูกดูบ้างในรอบการผลิตต่อไปค่ะ
หน้าฝนก็จะเล่นข้าวแบบนี้ดี
ก็มันอากาศมันดีมันจะไม่มีโรค
อย่างนี้มันขายได้อยู่แล้วลงสีขายได้ไม่ตกใจเลยนี้
ขายได้ตลอดข้าวแบบนี้ ผมบอกได้เลยขายได้ตลอด

ข้าวแบบนี้มันละเม็ดมันใหญ่
เม็ดมันใหญ่มันสมบูรณ์อย่างนี้มันซื้อหมดน่ะ
ปัจจุบันราคาข้าวเปลือกชนิดนี้
มีราคารับซื้ออยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เนื่องจากเป็นข้าวคุณภาพและมีจำนวนจำกัด
แต่ถ้าชาวนาสนใจจะปลูกข้าวกขสี่สามนี้นะคะ
ก็สามารถเข้ามาขอเมล็ดพันธุ์ที่กรมการข้าวเพื่อนำไปปลูก
โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องขึ้นทะเบียนและรวมกันเป็นแปลงใหญ่
เพื่อจะช่วยกันเชื่อมตลาดกับโรงสีข้าว
ให้รับซื้อเพื่อไปขายต่อให้กับผู้ผลิตสินค้าแปรรูปข้าว
ซึ่งจะทำให้การปลูกและตลาดขับเคลื่อนไปได้อย่างครบวงจรค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน